เป็นเรื่องของสาวที่ต้องนั่งรถแท็กซี่
กลางค่ำกลางคืนและยิ่งดื่มมาด้วย

ไว้ใจแท็กซี่ แต่ทีนี้
แต่ทีนี้แท็กซี่ไว้ใจไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาไปเที่ยวแถวทองหล่อทีนี้ก็ดื่มมาแหละ
แล้วก็โบกรถแท็กซี่จะกลับบ้าน

เผลอหลับไปด้วยความมืนเมานะคะ
แต่ทีนี้พอได้สติตื่นขึ้นมาอีกที

และรีบเปิดประตูหนีออกมาได้ทันนะคะ

ไปแจ้งความกับตำรวจสนสายไหม
ดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่

หลังจากที่เธอเจอเหตุการณ์

พยายามข่มขืนและลักทรัพย์นะคะ

เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน

ระหว่างทางเกิดเผลอหลับไป

ใกล้กับทางลงจตุโชค
และคนขับข้ามมานั่งเบาะหลัง

พบว่าเงินสดในกระเป๋าหายไปนะ

แหวนทองที่ใส่อยู่ในมือก็หายไปอีกหนึ่งวง
หลังจากเกิดเหตุเข้าแจ้งความที่สนสายไหม
พร้อมนำภาพจากกล้องวงจรปิด

เห็นทะเบียนรถแท็กซี่คันที่ก่อเหตุ

ซึ่งตำรวจได้ประสานต่อไปยังสนคันนายาว
พื้นที่เกิดเหตุเพื่อเร่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ได้เลขทะเบียนไม่น่ายากนะคะ